วันนี้จะมีประกาศ big surprise อะไรไหมฮะ อืม ก็รอดูแล้วกันครับ ผม

ตรงนี้เนี่ยงานถึงช่วงเวลากี่โมง

ก็ขอให้รอดูประกาศตามเวทีครับให้เป็นการศึกษาเป็นแนวทางเดียว ซึ่งวัน

ก็จะขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเวที ขึ้นเวที
ปราศรัยในวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับผมแน่นอนครับ อ่าช่วยรบกวน
พูดถึงหมายเรียกที่ทางมีตำรวจมีหมายเรียก เราแล้วก็อีกเพื่อนอีกสิบเอ็ดคน เป็นหินเป็นหินที่ ฝ่ายรัฐ

เห็นวันนี้มีสัญลักษณ์มีไก่โอ๊คเพิ่มเข้ามาเนี่ย

เรามาอย่างสันติวิธีฮะ เรา
ย้ำในเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรง
ไก่อบ ไก่อบครับผม เป็นเป็นไก่
โอ๊กทำไก่โอ๊กและหมวกเป็ดที่ผมใส่อยู่

เรามาโดยไม่ใช้ความรุนแรงเรามาด้วยมือเปล่า